มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
ถ้าเกิดว่าอันนี้ขอฝนให้ฝนตก
แล้วถ้าเกิดคุณยายดูหมอลำอยู่กำลังง่วนเลยเด้อ

คุณยายเขาจะใช้วิธีไหนในการทำให้ฝนหยุดตก

คลาสสิกมากนั่นไง
วิธีการฝนตกและอยากให้ฝนหยุดก็คือ

แต่ว่าต้องมีคุณสมบัติในการปักด้วยนี่
จะต้องเป็นสาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง

ยอดมนุษย์สาวบริสุทธิ์

เป็นไงคะ ปักแล้วไงคะฝนฝนมาไหม
มาไหม เฮ้ย จริงดิ มา
คุณยายกำลังจะดูหมอลำแล้วมันฮึ่ม
มาแล้วไม่ใช่เสียงกองเสียงดนตรีนะเสียงฟ้านี่แหละค่ะ
คุณยายก็เลยต้องแปลงร่างเป็นฮีโร่มาหยุดฟ้าหยุดฝน

แต่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าฝนฟ้ามันไม่ได้มีอะไรห้ามได้หรอกค่ะ
แต่คุณยายเสียสละมากเข้าใจไหมคุณเป็นใครจะกล้าเสียสละ
เกิดไปปักแล้วฝนโครมลงมาอย่างนี้
พายุมาอย่างนี้มันไม่คุ้ม
หวังว่าชาวบ้านคงไม่ได้ใส่รองเท้าบูธ

ไงหวังว่าไม่ต้องขนของขึ้นที่สูงกัน

เป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณโบราณเขานะคะ